มีสองสามีภรรยาถูกคนร้ายมาซุ่มยิงอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่ว่ารอดตายมาได้ทั้งคู่นะฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่มนะครับ
สภ.เมืองกระบี่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับที่หน้าบ้านมีจักรยานยนต์พ่วงข้างอยู่ด้วยนะฮะ แล้วมีจักรยานยนต์อีกคันนึงนี่เป็นร่องรอยต่างๆนะครับ เบาะรถ
ยนต์เนี่ยมีรูกระสุนปืนอยู่หนึ่งรูเป็นลูกซองนะฮะ บนพื้นใกล้รถนี่ก็มีหมอนรองกระสุนตกอยู่หนึ่ง
ชิ้นประตูบ้านมีรูกระสุนอีกห้ารู มีหัวกระสุนตกในบ้านสองหัว
ฝั่งตรงข้ามบ้านเป็นสวนปามเนี่ยห่างไปสักสิบเมตรมีชิ้นส่วน
กระสุนตกอยู่อีกสองชิ้น มีคนเจ็บอยู่คนหนึ่งนะฮะในบ้านคือนาย
อรุณสุวรรณอายุสามสิบเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน นี่กระสุนนี่เฉียด
ใต้แขนขวานี่ฮะมีแผลอยู่ตรงนี้นะครับแล้วสะโพกขวาด้วย นาย
รุณบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากับภรรยาขี่รถกลับมาจาก
บ้านพ่อที่อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ไปสักหนึ่งกิโล มาถึงหน้า
บ้านกำลังจอดรถ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดมาจากฝั่งสวน
ปามที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านแต่มองไม่เห็นคนร้ายเพราะว่ามัน
มืดมากนะด้วยความตกใจนายอรุณกับภรรยาก็วิ่งหนีไปหลบใน
บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจรอจนตำรวจมาถึงฮะถึงกล้าออกมาจากบ้าน ส่วน
ตัวเชื่อว่ารอดมาได้เนี่ยก็เนื่องจากพ่อท่านคล้ายนะฮะเป็นพระ
เกจิชื่อดังทางภาคใต้ที่คล้องคออยู่นะครับทำให้แคล้วคลาด
ปลอดภัยอันนี้ความเชื่อส่วนตัวของเขานะครับส่วนปมเหตุคาดว่ามา
จากความขัดแย้งกับญาติเรื่องที่ดินนายอรุณบอกว่ากำลังเดินเรื่องขอให้
โอนที่ดินให้ก็เป็นที่ดินที่สร้างบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
เนื่องจากที่ดินตรงนี้พ่อเนี่ยยกให้เขาตั้งแต่ยังติดชื่อของญาติอีกคนนึงอยู่
ส่วนความขัดแย้งอย่างอื่นเนี่ยเขาบอกเขาไม่มีเขาไม่เคยขัดแย้งกับใคร
นี่ฮะพระที่เขาบอกว่าคล้องคลออยู่นะฮะพ่อท่านคล้ายนะครับ
ตึงบ้านนี้มันเป็นเจอหน้าอยู่เลยเวดินนี่มัน
ก็มีร่องรอยการถูกยิงเข้ามาเนี่ยที่ประตูเนี่ยห้ารูนะฮะ
ที่บ้านนี้ปิดเงียบเลยนะครับยังหวั่นอันตรายกันอยู่นี่
เข้ามาตรงนี้เลยนะครับสองทุ่มเมื่อคืน
ชาวบ้านบอกเมื่อคืนได้ยินเสียงปืนนะ
แล้วก็มีเสียงสตาร์ทรถเนี่ยลักษณะขี่รถออกไป
มีคนบอกเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนผู้ชายสองคนอยู่ที่สวนปาล์มนะฝั่งตรงข้ามบ้านของนายอรุณนะฮะ เสียงเสียงปืนที่ได้ยินดังยังไง ดังผึบผึบผึบสามที พอหลังจากดังผึบ
มีเหมือนว่าสตาร์ทรถออกไปดังเป๊ก ปกติเคยมีเหตุลักษณะแบบนี้ไหม อืมแต่ก็เดาได้ว่าน่าจะมาจากจุดที่น้องสัน ไม่ไม่เคยมีค่ะ

ก็คือในสวนปามค่ะพอมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยชาวบ้านกลัวกันไหมกลัวอืมเพราะไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหม
ใช่เพราะมันมืดด้วยเพราะมันไม่เคยมี
นายอรุณนี้เขาบอกเขาคาดว่าจะเป็นปมขัดแย้งเรื่องที่ดินกับญาติญาติหรือเปล่า
เขาจะขอให้พ่อเนี่ยโอนที่ดินตรงนี้ให้เขาที่ดินที่มาสร้างบ้านอยู่เนี่ย
แต่พ่อของนายอรุณบอกกับเราบอกว่าไม่น่าจะใช่นะฮะ
เพราะว่าบ้านกับที่ดินเนื้อที่เนี่ยประมาณสองงาน ที่พ่อของนายอรุณเล่าให้คุณระวีการผู้สื่อข่าวลองฟังนะฮะ
แล้วก็ตกลงกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเดี๋ยวจะโอนให้เป็นชื่อนายอรุณ
ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเซ็นโอนกันอยู่
แล้วต้องแบ่งส่วนหนึ่งให้กับน้องชายของเขานะซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของนายอรุณ
เป็นอานะฮะต้องแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
เนื่องจากน้องชายเป็นคนไปถ่ายถอนโฉนดที่ดินผืนนี้เนี่ยออกมาให้
หลังจากพ่อเนี่ยเคยช่วยเหลือญาติญาติเอาที่ดินเนี่ยไปจำนองเอาไว้กับธนาคาร
ซึ่งพ่อบอกว่าลูกชายก็คืออรุณเนี่ยก็รู้เรื่องนี้ดีแล้วไม่ได้ขุ่นข้องหมองใจอะไรกับทางฝั่งของญาติเลย
เรื่องที่เกิดขึ้นจะเกิดจากอะไรพ่อบอกพ่อก็ยังไม่มั่นใจ
แต่อาจจะเกี่ยวข้องกับคู่อริของลูกชายหรือเปล่านะเพราะว่า หลังจากเลิกกับแม่ของลูกชายไปสิบปีเนี่ย
ก็ไม่เคยรู้ปัญหาอะไรกับลูกชายนะคือเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรของลูกชายอีกนะครับ
เดี๋ยวลองฟังพ่อเขาหน่อยนะฮะ
สงสัยว่าน่าจะเป็น เรื่องยาเสพติด

จะ อืม อาจจะเป็นอลิของลูกชาย ใช่
เราได้พูดคุยกับลูกชายหรือยังเขาเข้าใจไหมเขาคิดเหมือนพ่อไหม ผมถามเขาก็ พูดบ่ายเบี่ยงไม่
ไม่พูดอะไรไม่ยอมรับความจริงอะนะ
สงสัยว่าพ่อกับอากับน้าไปคิดจะฆ่าอย่างนั้นอย่างนี้

ซึ่งน้าคนนั้นในตอนเกิดเหตุเนี่ยอยู่กับเครือญาติ โอ้อยู่กับเพื่อน

ไม่เป็นไม่ไม่ อะไรเดิมพันเอาชีวิตเดิมพันไม่เป็นเป็นอย่างนั้น
เราจะทำหลานจะรับสมบัติแค่นั้นนะ
ฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าลูกฆ่าหลานจะมีร่างกันได้ยังไงจริงไหม
รอบใช่ไหมแล้วก็แม่เขาเนี่ยจะจะเป็นคนไปเยี่ยมตลอดใช่ไหม
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันอะไรกัน
อ่าตรงตรงจนล่าสุดเนี่ยที่ฟังมาเขาบอกว่าว่าญาติพี่น้อง
ไล่แม่ออกจากบ้านผมก็งงแล้วใครจะไปไล่เขา งั้นหมายความว่าก็อาจจะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกัน ใช่ใช่เขา

สพเมืองกระบี่คาดว่าคนร้ายเป็นคนในพื้นที่นี่แหละนะครับ
เดี๋ยวจะนำตัวคนเจ็บไปสอบสวนอย่างละเอียดว่าตกลงแล้วเนี่ย

เขาบอกมีปัญหาแค่กับน้าเรื่องที่ดิน
แต่ทางน้าทางพ่อบอกโอ้ไม่มีเลยเรื่องพวกนี้